กีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราติดตามความพร้อมของทีมชาติไทย
ในการเจอกับซูริกครับลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับซึ่ง
แน่นอนครับลูกทีมของอากิระ
นิชิโนะก็มีความคาดหวังนะครับ
จากการไปเยือนทีมที่มีระยะเวลาค่อนข้างที่จะน้อยสัก
นะครับในการรวมตัวเต็มทีม

ก็แน่นอนครับผู้เล่นที่บาดเจ็บอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้
ทั้งสุปโชคสารชาติธีรทรบุญมาทัน
พันศาเหมบูรณ์แล้วก็นรบดินวิรวัตโนดม
ลงสนามได้แน่นะครับจากการยืนยันล่าสุด
แล้วก็เป้าหมายสำคัญนะครับมองว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบ
แล้วก็มีกองหน้าอย่างอารีมับคูดที่เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมาก
แต่เน้นย้ำลูกทีมแล้วว่าไม่ต้องจับตายใครเป็นพิเศษนะครับ
พยายามเล่นเป็นทีมและแย่งบอลกลับมาเล่นให้เร็วที่สุด
จากการสเกาะเกมแต่ก็เป็นการบ้านหนักที่ทีมไทยนั้นจะต้องเตรียมตัว
และก็มั่นใจว่ามีวิธีการในการรับมือกับทีมเยือนไว้แล้วครับ
ส่วนศิวรักษ์เทศสูงเนินประตูนะครับทีมชาติไทยมือหนึ่งณขณะนี้ก็บอกว่า
เนื่องจากว่าโทรเมนต์นี้เป็นเกมคัดบอลโลกแล้วมีความสำคัญมาก
แต่สิ่งที่สำคัญนะครับคือการเล่นในบ้านและมีแฟนบอลคอยหนุนหลังครับ
ทีมไทยก็ลงซ้อมที่สนามแข่งขันจริงนะครับ
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต

ชั่วโมงเสร็จอากิระนิชิโนเนี่ยก็ดูแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นแผนล่าสุดที่ใช้ในเกมเจอกับอินโดนีเซีย
แล้วก็อุ่นเครื่องที่พบกับคองโก

ยึดมาน่าจะเป็นเกมที่ใช้กับคองโกแหละครับ

เซ็นเตอร์เนี่ยมาเดลทอมเบียจับคู่กับธนบูลเกษารัฐ

จากชุดของคองโกเลย

กองกลางเป็นสหรัฐเจออยู่กับพิธีวัฒน์นะครับ

สุภโชคเอกณิตแล้วก็ศาสลักษ

สุประชัยเจเด็ดออกไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ
ในผู้เล่นแนวรุกนะครับ
ก็ใส่สุปโชคมาแทนแต่ว่าตำแหน่งต้องดูว่า

หรือว่าเอกณิตจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ

ช่วงค่ำวันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กองหน้า

ความเคลื่อนไหวของเบิร์ดฟาร์มาไว้ครับ

เพราะว่าทั้งสองทีมรู้ฝีเท้ากันดี